ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
แล้วก็มาถึงช่วงหมู่ขั้นเทพของเราที่วันนี้จะมาบอกกลเม็ดเคล็ดลับ
ในการมูให้เห่ง มูให้ปังดังทั่วไทย
จะเป็นที่ไหนตามมูขั้นเทพไปเลยครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มพี่มดดำแล้วก็แฟนรายการมูไนท์
ในวันนี้ผมพามาที่วัดวัดหนึ่งครับ คือเป็นวัดสำคัญเลยทีเดียว
เป็นวัดที่ผมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์
เพราะตั้งแต่เริ่มมาอยู่กรุงเทพในปีสองพันยี่สิบแปด ก็มาไหว้พระที่วัดนี้
ชีวิตที่ดำเนินมาเนี่ยก็หาโอกาสมาวัดนี้เป็นลำดับ
ถึงขนาดว่า จัดทัวร์ไหว้พระเก้าวัดชมเมืองทุกต้นปี
ในระยะเวลาประมาณสักสิบยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
จะมีคณะทัวร์เนี่ยเดินทางมาไหว้พระสการะที่วัดนี้
ถือว่าเป็นการทำบุญต้อนรับปีใหม่หรือทำบุญต้อนรับในวาระชีวิตใหม่
ใครจะขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องมาไหว้พระที่วัดนี้ก่อน
ใครจะแต่งงานก็พาคนรักมาไหว้พระที่วัดนี้ก่อน
ใครจะเริ่มต้นงานใหม่จะเปิดสินค้าออนไลน์ตัวใหม่
หรืออะไรต่างนานาเนี่ยนะครับควรจะมาที่วัดนี้
เพราะวัดนี้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์
วัดโพหรือวัดพระเชตุพลก็แปลว่าร่มโพร่มใส
มหามงคลคู่กรุงรัตนโกศิลป์ผู้ใดมากราบไหว้สักการะ
ก็จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขมีความเจริญรุ่งเรือง
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร
หรือวัดโพเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จ
พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและยังเปรียบเสมือน
เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยครับ
เพราะเป็นที่รวมจารึกสรรพวิชาหลายแขนง
และที่น่าภาคภูมิใจยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียน
เป็นมรดกความทรงจำโลกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอีกด้วยครับ
พระวิหารหลวงแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระนอนอันศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่
และพระนอนองค์นี้มีนามตามพุทธศาสนาว่า
พระปางโปรดอสุรินทราหูโอ้โหนี่สำคัญนะ
ใครเกิดราศีกรกฎถูกราหูทับ
ใครเกิดราศีมังกรถูกราหูเหล็ง
ใครเกิดราศีมิถุนถูกราหูค้นทรัพย์
และอยู่ราศีอื่นที่มีภัยจากราหู
ต้องมาไหว้หลวงพ่อพระนอนศักดิ์สิทธิ
ปางโปรดอสุรินทราหูองค์นี้
เรามาถึงที่วิหารสารลายข้างกับวิหารหลวงพ่อพระนอน

ก็มีอัธยาศัยยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับ
เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดที่เนี่ยมีพุทธรูปประจำวันเกิดอีกหลายองค์อยู่รอบพระอุโบสถ
เป็นลักษณะของทำวิหารเอาไว้ นะครับมีอีกหลายองค์นะครับ
แต่ว่า ใครที่เกิดวันใดก็จะมาปิดทองอธิษฐานตามรูปประจำวันเกิดของตัวเองที่อยู่หน้าพระวิหารหลวงพ่อพระนอนนั้นวิธีการเนี่ย
ก็สวดคาถาบูชาก่อนหลวงพ่อพระนอนนะครับ พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญญโอ สังฆบูชา
กนาถังอภิปูชยามะ ขอมงคลวิถีที่ได้มาบูชาสักการะหลวงพ่อพระนอนศักดิ์สิทธิ์จงเป็นมหามงคลคุ้มครองป้องกัน
และเป็นมงคลให้ข้าพเจ้า ตลอดจนแฟนรายการมูไนท์
และทุกคนที่ได้ชมได้อธิษฐานร่วมกันนี้
จงเป็นสรรพมงคลประเสริฐจงบังเกิดขึ้นจากนี้สืบไปได้เถิน
หลังจากจุดทูปเทียนบูชาพระพุทธรูปด้านนอกแล้ว
ภายในพระวิหารประดิษฐานพระพุทธไสยญาติ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ก่ออิฐถือปูนปิดทองทั่วทั้งองค์
และเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศ
สายญาติเนี่ยแปลว่าประทับนอน นอนท่าราชสีห์ก็คือ
พระองค์ใช้ในส่วนของแขนพระองค์เนี่ยนะครับ

นี่ถ้าเกิดว่าเป็นพระนอนที่เป็นปราง ดับขันบรินิพพานเนี่ย

เพราะยังลืมตาอยู่ยังไม่หยับสังขาร

เพราะฉะนั้นพระพุทธรูปองค์นี้แน่นอนจะต้องเป็นพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหู
และมีพระวรกายที่ใหญ่โตเพราะว่าพระองค์แสดงฤทธิ์
แสดงฤทธิ์ในการปราบให้ลาหูลดทิถิ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลาหูไม่อยู่จริง

ดูพระเนตรท่านลืมเห็นไหมครับ ข้าพเจ้าขอบูชาสักการะหลวงพ่อพระนอนอันศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่เบื้องหน้านี้ ขอน้อมอนุโมทนาพรยินดีกับเจ้าฟ้า
รินทรเทวี ผู้สร้างองค์พระปฏิมานี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ขอน้อมอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ได้ทำนุบำรุงบูรณะหลวงพ่อพระนอน อันศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้สืบศรัทธาสาธุชนมายาวนาน ด้วยศรัทธาอธิษฐานในทุกประ
ที่เป็นมงคลจงสำเร็จแก่ข้าพเจ้านั้น และแฟนรายการมูไนนั้น
ไปตลอดกาลและนานเทิน
ในความคิดของผมเนี่ยพระนอนองค์นี้ที่วัดโพนี้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ดูเข้มขลังลงตัว แล้วดูดูได้รับการดูแลทำนุบำรุงด้วยพระราชศรัทธาด้วยศรัทธา
หมายความว่า พระนอนที่พม่าถึงจะตาหวาน พระนอนที่วัดขุนแม้จะรูปร่างยาวกว่า
แต่พระนอนที่มีพระวรกายที่งดงามปิดทองแล้วก็มีองค์ประกอบเครื่องประกอบด้วยศรัทธา
มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ในพระอารามหลวงที่สำคัญที่วิจิตรคู่กรุงรัตนโกสินทร์
ในความคิดของผมพระนอนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในแผ่นดินเห็นจะเป็นพระนอนองค์นี้ครับ
และที่สำคัญผมอยากให้ดูตรงนี้นะครับเราเห็นด้านด้านด้านนู้นนะครับ
ด้านพระเศียรพอเรามายืนตรงนี้ภาพฉายแห่งความยาวเนี่ยนะครับ
เวลาเรายืนมองนะครับให้เพ่งมองอธิษฐานวันนี้หนอสร้างด้วยศรัทธา
นี้หนอสร้างด้วยแรงอธิษฐานนี้หนอสร้างด้วยพระราชศรัทธา
นี้หนอบำรุงด้วยพระราชศรัทธา แปลว่าพระนอนองค์นี้มีพระมหากษัตริย์หลายพระองค์มีพระราชศรัทธา
พระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์มีพระราชทาที่ทำนุบำรุง
คนมาเห็นก็ยังซึ่งความปราบปลื้มใจจะเป็นชาวศาสนาพุทธหรือนอกศาสนาพุทธมาเห็นพระนอนองค์นี้
จะมีความปราบปลื้มใจนี่จุดมูอีกจุดหนึ่งนะครับ
ที่ฝ่าพระบาทจะมีมงคลร้อยแปดผมว่ามงคลร้อยแปดนี้สำคัญมาก
คืออย่างนี้ครับ คุณไม่เห็นหรอกแต่ผมเห็นในศรัทธามายาวนาน
แล้วเราเดินผ่านฝ่าพระบาทเนี่ยจะมีมงคลร้อยแปดดูนะครับ
เหมือนมีพลังเหมือนกับแสง อันเป็นมหามงคลตกมากระทบต่อตัวเรา
แต่แสงนี้เป็นแสงมงคลในความเป็นมงคลเห็นไหมครับ
นี่คือมงคลร้อยแปดที่งดงามวิจิตรนะครับ เขาจะมีมงคลไม่ว่าจะเป็นมงคลพระมหาสังนะครับ
หรือพัดโบกนะครับเนี่ย จะเป็นมงคลต่างๆมงคลตามความเชื่อนะครับ
มีร้อยแปดประการล้วนปรากฏอยู่บนการเขียนลายที่ฝ่าพระบาท
เพราะฉะนั้นเมื่อเรามายืนตรงนี้กลางฝ่าพระบาทผมก็จะนำอธิษฐานนะครับ
สาธุข้าพเจ้าขอบูชาสักการะซึ่งมงคลในความเชื่อความศรัทธาของพระพุทธศาสนา
จงเป็นมงคลที่โดนบันดาลให้ข้าพเจ้าผู้มาบูชาศักระ
จงได้พบพานแต่สิ่งที่เป็นมงคล
ดลให้เกิดความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม

อีกจุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยครับ
คือใส่บาทหนึ่งร้อยแปดบาทเพื่อเป็นมงคล
ผมไม่รู้ว่าประเพณีมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ตอนที่ผมมาไหว้เองสการะเองเมื่อสักคือยี่สิบปีที่แล้ว
พร้อมทั้งนำคณะทัวร์มาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วต่อเนื่องกันเลยนะครับ
ลูกทัวร์ทุกคนชอบมากเลย

เป็นคนที่มีร่างกายหอมจงเป็นคนที่มีเสียงกังวาน
จงเป็นบุคคลที่ทำอะไรประสบความสำเร็จจงเป็นบุคคลที่มีความเจริญก้าวหน้า
เป็นคนที่มีสติปัญญาจงเป็นบุคคลที่แค้วคาดจากอุบัติเหตุ
จงเป็นบุคคลที่แคล้วคลาดจากอุบัติภัยจงทำสิ่งใดจงมีความเจริญรุ่งเรือง
มันทำให้เรามีสติในการอธิษฐานคุณก็หยอดแล้วอธิษฐานไปนะครับ
จงแฟนมูไนท์จงรวยแฟนรายการมูไนท์จงสำเร็จ
มาทำแบบนี้ก็คงให้มีความเจริญก้าวหน้าใครมาทำแบบนี้ก็ขอให้มีความรุ่งเรือง
มีความสำเร็จในทุกประการใครมาทำบุญไหว้พระและอธิษฐาน
ก็ขอให้สำเร็จในทุกประการดังที่ปรารถนาขอให้ประสบความสำเร็จในทุกประการ
มีความสุขมีความสำเร็จจะเหลือนะฮะเหลือเข้าใครเกิดมา สาธุ
ขอให้มงคลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าอธิษฐานจงสำเร็จเป็นบุญปฏิหารในแรงอธิษฐาน
เป็นสักขีพยานเสียงกังวานที่เกิดจากเหรียญกระทบบาท จงเป็นมหามงคลประสิทธิ์ประสาท
บาทนี้คือบาทสะดอกเคราะห์ เพราะอยู่ด้านหลังองค์พระนอนอันศักดิ์สิทธิ์
มันอาจจะมาเกี่ยวข้องในความหมายของผมนะความหมายของผมคือ เรื่องของเทวดานพเคราะห์
เทวดาทั้งหมดเนี่ยจะมีกำลังรวมกันได้ร้อย

กำลังสิบเก้า พระศุกร์กำลังยี่สิบ

กำลังสิบ พระราหู

รวมกันเนี่ยนะครับ จะได้ร้อยแปดพอดี
กำลังของเทวดาประจำวันเกิดนั่นเอง
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นบาทร้อยแปด
ใครมาหยอดอธิษฐานเคราะห์หมดโชคเพิ่มเป็นมงคล
สิ่งที่เป็นสิ่งละอันพันละน้อยในเรื่องต่างที่เป็นมงคล
และเป็นมงคลที่ไม่ใช่เกิดจากสคริปต์
แต่เป็นมงคลที่เกิดจากการเดินทางในชีวิต

ต้องติดตามนะครับทุกคืนวันอังคาร
แต่ที่สำคัญวันนี้มงคลใดๆก็ตามทีที่เกิดขึ้นและปรากฏ
ประเทศไทยมีอยู่ทุกอนูเลยเพราะฉะนั้น คุณจะต้องมีสติในการเสพ สิ่งหนึ่งวันนี้ถ้าคุณคิดว่ากลลวงพวกนั้นคุณจับได้คุณสามารถส่งเรื่องราวมาแฉ ถูกต้อง
กันที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจของมูไนท์เราขึ้นให้อยู่ตรงนี้หรือถ้าคุณมีเรื่องราวอะไรเด็ดๆดีๆส่งเข้ามาครับ
ครับผมวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับ
ผมมูตัวพ่อคุณพระดำมูตัวแม่นะฮะ
แล้วก็หมู่ขั้นเทพอย่างอาจารย์ลักษณ์ลาไปก่อนนะครับ

คืนนี้ไปกันก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า